ดูอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบดื่มเหล้ากันหน่อยคุณผู้ชม
อันนี้น่ากลัวเหมือนกันแล้วก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นพนักงานบริษัท
ก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนเมามากเลย
เพื่อนก็พากลับไปส่งที่ห้องพักห้องพักอยู่ชั้นห้า
สักพักหนึ่งอยากจะอาเจียน
ไปที่ระเบียงครับไปอาเจียนหรือไปอ้วกที่ระเบียง

ตกจากระเบียงร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่คุณผู้ชม
นี่ฮะมันเป็นเหตุการณ์แล้วเพื่อนร้องไห้ร้องห่มเสียใจ
เพราะไม่คาดคิดว่าแค่เมาแล้วอ้วกจะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห

ร้องไห้กันอยู่เพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงตกลงมาจากห้องพักเสียชีวิตครับ
ร่างของนายอเนกอายุยี่สิบหกปีเป็นพนักงานบริษัทอยู่ที่พื้นแล้ว
ยังใส่เสื้อ คอปกสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นแล้วก็นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดสภาพโอ้โหร่างกายอยู่สิคุณ หักผิดรูปแขนขาไปคนละทิศคนละทางนะครับ
กู้ภัยต้องเอาผ้าขาวคลุมไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ชาวบ้านเขาก็มามุงดูกันนะครับ
ทีนี้เนี่ยก็ไปเจอรถเก๋งคันหนึ่งเสียหายเพราะว่ากระจกหลังเขาแตกแล้วก็มีคราบเลือดของผู้ตายเนี่ยกระเซ็นไปทั่วเลยนะ
ทีนี้ผู้ตายเขาอยู่ด้านบนห้องห้องเขาอยู่ชั้นห้าครับที่ห้องไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
เหมือนกับว่าร่างเขาเนี่ยมันตกมากระแทกตรงนี้ด้วยเห็นไหมกระจกก็แตกด้วย เออประมาณนั้นนะครับ ประคองตัวเองไม่ได้
ทีนี้ทางด้านของนายสิทธินนท์อายุยี่สิบเจ็ดปีก็คือหนึ่งในเพื่อนที่มากับเขาเนี่ย
เขาบอกว่าเขากับผู้ตายเนี่ยนะฮะก็ไปงานกันผู้ตายดื่มเหล้ากันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนเมา
ก็เลยพาเพื่อนกลับมาส่งที่ห้อง พอไปถึงห้องได้ยินเสียงเพื่อนอ้วก อาเจียนอยู่ที่ระเบียงที่ชั้นห้า
คือประเด็นคือไปกระเด็นใส่รถก่อนด้วยนะ
ร่างกระแทกพื้นนะสุดท้ายก็โอ้โหร้องไห้
ร้องห่มต้องโทรหากู้ภัยหาตำรวจมาช่วยกันครับ
นิสัยดี ดีมาก ตอนนั้นเขามีการตัดเพาะชีวิตไหมครับ เมื่อกี้นักข่าวถามเห็นไหมคือไม่รู้ว่า
ที่เขาล่วงลงมาเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุหรือ
หรือที่ผ่านมาเพื่อนเคยตัดเพาะเรื่องของชีวงชีวิตอะไรบ้างไหม
คือจะหามูลเหตุว่าเขาพยายามกระโดดลงมาฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่เพื่อนยืนยันว่าไม่มี
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะจังหวะที่เขาเมาแล้วเขาอ้วกนั่นแหละ
เหมือนชะโงกหน้าออกไปอ้วกตรงระเบียง

แล้วก็เลยพัดตกลงมาจากระเบียงทำให้เสียชีวิต
แต่สุดท้ายเดี๋ยวต้องไปหาวงจรปิดก่อน
มันอาจจะมีกล้องวงจรปิดที่เห็นหลักฐานมากกว่านี้หรือเปล่า
นะฮะอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ น้ำเมาทำให้ประคองตัวเองไม่ได้ น้ำเมา อืม